ภาพตำรวจกางเกงขาดไม่ควรแชร์แต่ภาพตำรวจทำความดีเราควรแชร์
อืม นะคะเหตุการณ์นี้ก็ทำเอาชาวเน็ตก็ชื่นชมค่ะ
ตำรวจเนี่ยเห็นรถจอดเสียอยู่ออกไปเขาเรียกว่าไม่รีรอนะคะ

เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาของเช้าวันอังคารที่ผ่านมานะคะ
ดาบตำรวจถิติเดชฮดลือชาเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร
สถานีตำรวจภูทรเมืองเลยกำลังปฏิบัติหน้าที่
อำนวยการจราจรอยู่ที่สี่แยกกิโลเมตรที่ศูนย์หน้าแขวงการทางจังหวัดเลย
ก็เจอรถยนต์ยี่ห้อเชฟโรเล็ตสีบรอนซ์เงินไม่ทราบเลขทะเบียน
สตาร์ทไม่ติดอยู่กลางแยกค่ะก็เลยเข้าไปช่วยเหลือ
โดยให้เจ้าของรถนั่งขับส่วนตำรวจออกแรงเข็นคนเดียว
สร้างความประทับใจให้กับผู้ใช้รถที่สัญจรไปมาก็เลยถ่ายคลิป
แล้วนำไปโพสต์ลงในกลุ่มเฟซบุ๊คคนเมืองเลยก่อ
ซึ่งผู้ชมที่รับชมคลิปนี้นะคะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น
ชื่นชมตำรวจนายนี้ขณะที่บางรายเนี่ยก็บอกว่า
ปกติเคยเห็นแต่ตำรวจตั้งด่านจับรถผิดกฎจราจร
แต่เห็นคลิปนี้แล้วก็รู้สึกประทับใจ
ขอเป็นกำลังใจให้ดาบตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปด้วยนะคะ